เราลุ้นกันทางหน้าจอไทยรัฐแน่นอนตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปสำหรับการแข่งขัน
แล้วก็จะรู้ผลกันแน่นอนสำหรับแชมป์นะครับซึ่งลุ้นกันระหว่างการท่าเรือแล้วก็ชลบุรี
ดูความพร้อมของทีมลุ้นแชมป์ทั้งสองทีมกันหน่อยครับ เริ่มกันที่การท่าเรือซ้อมเข้มข้นครับ
เขาบอกว่าอยากจะคว้าแชมป์สมัยที่สองให้ได้นะครับก่อนอันนี้เคยเป็นแชมป์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ
เป็นแชมป์ครั้งที่สองแล้วหลังจากนั้นก็รั้งแชมป์มานาน
มีโอกาสในครั้งนี้ครับก็ไม่อยากให้พลาดนะครับ
การฝึกซ้อมเข้มข้นไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็ติดโทษแบน
ซึ่งท่าเรือเองจะประมาทไม่ได้แต่ว่าทีมเองนั้นไม่มีทางเลือก
ก็ต้องเก็บสามแต้มในเกมนี้ครับ ส่วนแชมป์เก่านะครับ
นัดสุดท้ายต้องบุกไปเยือนมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตทีมอันดับสิบเอ็ดที่รอดตกชั้นไปแล้ว
แต่จะพยายามกำชับลูกทีมให้เล่นเต็มที่เพื่อเก็บชัยชนะให้ได้ในนัดนี้
แล้วก็หากว่าการท่าเรือนะครับ คว้าแชมป์ได้เนี่ยก็คงต้องขอโทษทีมอ่า
โทษทีมเราเองที่มาแผ่วในช่วงโค้งสุดท้ายซึ่งถือเป็นบทเรียนที่ต้องนำไป
ปรับปรุงในฤดูกาลหน้าครับ เน้นย้ำนะครับเจ็ดคู่แข่งขันบ่ายสอง
เป็นต้นไปนะครับพร้อมกันทั้งหมดไทยรัฐจะยิงสดคู่ระหว่างบางกอก
เกษมบัณฑิตหากว่าการท่าเรือจะชนะจะคว้าแชมป์แต่ถ้าเกิดเสมอหรือแพ้
ต้องลุ้นให้กับชนบุรีเนี่ยที่บุกไปเยือนเกษมบัณฑิตนะครับ
จบด้วยผลการแข่งขันที่ไม่เหนือกว่าส่วนโซนท้ายตารางที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นนะครับ
จะบุกไปเยือนศรีปฐุมครับตารางคะแนนหลังจากผ่าน ยี่สิบห้า เกมการท่าเรือนะครับ
นำชนบุรีอยู่แต้มเดียวครับหกสิบสองกับหกสิบเอ็ดนะครับ
แล้วก็จำนวนเกมที่ชนะนะครับ สิบเก้า นัดเท่ากัน
นัดสุดท้ายวันเสาร์ที่ สิบห้า ธันวาคม
นะครับ การท่าเรือเนี่ยไปเยือนบางกอกซิตี้แล้วก็ชลบุรีไปเยือนเกษมบัณฑิตเนี่ย
เน้นย้ำนะครับว่าเรื่องผลการแข่งขันเนี่ยถ้าเกิดท่าเรือชนะเนี่ยก็จะคว้าแชมป์เลย
ต้องสนใจผลคู่ของชนบุรีเลยนะครับ
ส่วนในโซนตกชั้นมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบสอง คะแนน
แคทกับมภาคเจอกันเนี่ยก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับ
แล้วก็จำนวนเกมที่ชนะมภาคชนะ

ตรงนี้ถือว่าเป็นความได้เปรียบของมภาคนะครับ
หากถ้าเกิดว่าแต้มเท่ากันเนี่ยนะครับ
มภาคเนี่ยก็ยังรอดต่อการตกชั้นอยู่ดีตรงเรื่องของผลที่ชนะมากกว่านี่แหละครับ
สุดท้ายมภาคจะเล่นในบ้านเจอกับสมุทรสาครแล้วก็แคทไปเยือนศรีปฐุม
โอกาสเก็บสามแต้มพูดกันตามตรงนะครับ
ก็คงจะเป็นแคทมีโอกาสนะครับที่จะเก็บสามแต้มมากกว่าในการเจอกับศรีปทุ
ว่าตอนนี้ศรีปฐุมเล่นมา ยี่สิบห้า เกมยังไม่ชนะใครแล้วก็ตกชั้นไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
ก็ต้องดูว่ามภาคจะพลาดหรือเปล่า
สำหรับกฎของฟุตซอลเนี่ยนะครับกฎของฝ่ายจัดการแข่งขันกรณี
ที่มีคะแนนเท่ากันนะครับก็บอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไล่เลียง
แล้วก็เรื่องของผลต่างประตูได้เสียรวม รวมถึงประตูได้นะครับแล้วก็จับสลากเพื่อจัดอันดับ
นี่คือขั้นตอนสุดท้ายจริงๆนะครับจับสลากนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่น่าไปถึงขั้นตอนต่อไปในเรื่องของการพิจารณาเรียงลำดับแล้วนะครับ
เพราะว่าจับสลากก็รู้ผลแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถจะไปถึงจุดอื่นได้จริง
แต่ว่าไล่ตามกฎแล้วไม่มีถึงจับสลากแน่นอนนะครับสองคู่ที่ลุ้นแชมป์แล้วก็หนีตกชั้นนะครับดูกันได้สนุกจบในเกมแบบไม่มีดราม่าแน่ๆครับ